พระครูประหลัดวิมลสิทธิวัฒน์หรือหลวงพี่นาค
เจ้าอาวาสวัดพรายชุมพลบ้านหางคลองหมู่ห้า
ลงพื้นที่บริเวณคันดินริมตลิ่งที่เกิดน้ำซ้อจนพัง
ที่ตำบลยางซ้ายจนทำให้น้ำนั้นไหลท่วมพื้นที่หมู่
ห้า และหมู่เก้า ทำชาวบ้านเดือดร้อนไปกว่า สองร้อย หลังคาเรือน
โดยได้นำถุงยางชีพจากโครงการสังคานุเคราะห์
คลายทุกข์ไปมอบให้กับชาวบ้านที่ประสบภัยน้ำท่วม
เพื่อเป็นการช่วยเหลือโยมในยามที่เดือดร้อน
ส่วนทางด้านของนายขจรศักดิ์รักพานิชมณี
ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเซาพร้อมนายกเหล่ากาชาติ
ก็ได้ลงพื้นที่ไปมอบถุงยางชีพสภากาชาติไทย
เร่งให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม
ในพื้นที่ตำบลคลองอุดมชลจรของอำเภอเมืองฉะเชิงเศร้า
ที่ได้รับอิทธิพลจากพายุโนรู
แล้วก็การเร่งระบายน้ำออกจากทะเลในพื้นที่ตอนบน
ทำให้ประชาชนตอนนี้เดือดร้อนไปเก้าหมู่บ้านกว่า หนึ่งพันห้าร้อยสิบ ครอบครัว

เฝ้าระวังช่วยเหลือประชาชนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง